เอาละค่ะตัดสลับกลับมาบ้านเรากัน
สวยผ่านไปเอาเรื่องที่เราถนัดดีกว่าพี่แจ๊ค
ยังไม่ถึงวันแต่ว่าหวยก็มาแล้วนะจ๊ะ
เมื่อวานไปเจอมานะคะก็ไปถามถ่าย
เขาบอกว่าตั้งแต่คลอดลูกมาคือสวยขึ้นไม่เท่าไหร่
ไม่ต้องแปลกใจนะคะเมื่อวานนี้เขาถ่ายไปทินโปสเตอร์มัน
ดอกมะลิวันแม่ก็เลยใส่ชุดไทยนิด
บอกว่าคุณเอิญเนี่ยเฮงไม่หยุดตั้งแต่มีลูกสาวเลยนะ

ปั๊บรับโชคนอกจากสามีหล่อแล้วนะคุณ
รับโชคมาแล้วเก้างวดติดฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชม
เก้างวดจริงเห็นดวงดีดีแบบนี้นะคะคุณเอิญบอกว่าเป็นเพราะว่า
ลูกสาวตัวน้อยบ้ายเก่งเธอเชื่อว่าอย่างนั้น
ถึงขนาดที่ว่าหลังมาเนี่ยโอ้โหแทบจะเปิดสำนักเองแล้วนะ
เพราะว่าหลายคนอินบอกมาหาบอกมาถามว่ามีเลขอะไร
ยังไงไหมจะได้ดวงดีเผื่อแผ่กันไป
ไปฟังจริงหรือเปล่าเผื่องวดนี้จะเป็นของเรานะคะ
นี่เขาถ่ายคุณเต่าภูสินไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะ
ไปฟังสัมภาษณ์นะคะคุณเอิญนะคะสุรัติการค่ะชื่อใหม่เนาะ
ไปไหนก็จะมีคนคอยแบบว่าแอบถามสะกิดถามลูกสาวเหมือนกันค่ะ

ใช่ค่ะพอใกล้ๆถึงวันที่แบบวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกของเดือนนี้
ไม่รู้นะคะแต่ว่าเอิญรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับดวงของคนด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างบางบางงวดเนี่ยเขาก็ไม่บอกแม่นะคะไม่บอกแม่

ตอนแรกเอิญก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อแล้วก็จริงๆไม่ค่อยมีความเชื่อทางนี้สักเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าก็พอหลาย ๆ งวดติดกันเราก็แบบเอ๊ะหรือว่าลูกเขาจะแบบ
มันอาจจะเป็นความบังเอิญด้วยหรืออะไรหลายอย่าง
ใช่ค่ะก็คิดว่าเขาก็เกิดมาพร้อมความโชคดีที่มอบให้กับทุกคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่จะพาไปทำบุญค่ะเพราะว่าน้องนะคะเป็น เด็กที่ชอบปล่อยปลามาก
เขาก็จะขอแบบปล่อยเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
งวดนี้ก็แบบนี้แหละค่ะน้องอ้อมนักข่าวไปมาก็ได้อย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยใกล้วันนะคะมันอยู่ในใจดิฉันนะคะ
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนแป๊บอย่างนี้นะคะงวดนี้นะคะ